เพราะว่าพอออกพรรษาเสร็จเรียบร้อยก็งานบุญใหญ่นะฮะ

เพราะงานกระถิ่นนี้มีเสียงปืนดังขึ้น
พอสิ้นเสียงปืนมีตายหนึ่งมีเจ็บอีกสอง
คนก่อเหตุไปซ่อนตัวในบ้านเพื่อน
แล้วก็เลยมีนาทีชุลมุนย้อนกลับไปดูวินาทีชีวิตฮะ
เนี่ยครับคุณมิ้วคุณผู้ชมต้องก้มลงเพราะมีเสียงปืนดังขึ้นชาวบ้านเอ่ยตำรวจเอ่ยก็วิ่งกันไป
คนละทิศคนละทางตำรวจวิ่งไปคุมสถานการณ์ชาวบ้านวิ่งหนีตาย
แล้วก็เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นเป็นระยะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับ
ตุลาวัยรุ่นมาร่วมงานทอดกระถิ่นแล้วตีกัน
ก็เลยมีคนหยิบปืนขึ้นมาเพื่อจะยิงขู่
แต่ยิงไปยิงมาปรากฏว่ากระสุนเนี่ยไปเข้าร่างในเมืองคำลือชัยอายุห้าสิบ
แล้วสุดท้ายในเมืองเสียชีวิตนะฮะ
นั่นคือวัดไผ่ล้อมบ้านสามขาอยู่ในตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารด้วย
เอากระถินมาทอดไกลถึงมุกดาหารเพราะจริงๆแล้วทะเบียนบ้านของคนตายเนี่ยอยู่นนทบุรีนะฮะ
และคนเจ็บอีกสองคนครับอายุยี่สิบแปดคือนายสิทธิศักดิ์โดนยิงเข้าที่ขาขวา
อีกคนอายุ ยี่สิบห้า ครับ นายมานพนายมานพเนี่ยนะฮะโดนยิงเหมือนกันโดนเข้าไปที่มือด้านขวา
โดนไปคนละแผลครับรักษาตัวที่โรงพยาบาล เหตุการณ์นี้คนก่อเหตุมือยิงเนี่ยรู้ตัวแล้ว
ชื่อว่าในขุนนายพงศ์วิษณุอายุสามสิบสามปีคุณผู้ชมดูภาพหน้าจอนี้ฮะ
คนก่อเหตุด้านซ้ายสุดก่อเหตุยิงมีคนตายหนึ่งและเจ็บอีกสอง
หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเขาวิ่งหนีไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านของเพื่อน
ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับวัดที่มีการจัดงานทอดกฐินครับ
ชาวบ้านเขารู้ครับทีนี้ชาวบ้านเขารู้เนี่ยนะฮะ
มุมหนึ่งก็ช่วยประถมพยาบาลคนเจ็บพาคนตายส่งโรงพยาบาลก่อน
ตอนแรกเนี่ยก็ลุ้นว่าจะช่วยชีวิตได้หรือไม่แต่ยื้อชีวิตไม่ได้ครับ
ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งไปล้อมบ้านล้อมบ้านที่ในขุนมือยิงเนี่ยไปซ่อนตัว
ดูวินาทีตอนที่เขาไปล้อมบ้านแล้วเกิดนาทีวุ่นวายหน่อยนะฮะว่ามันเป็นยังไงฮะ

ใช่ครับคือบ้านเนี่ยเป็นบ้านของเพื่อนคนก่อเหตุที่เขาหนีมาซ่อนตัว
หลบอยู่อุบอยู่ในบ้านในมุมของเพื่อนคนก่อเหตุเองก็ตามมาดู
ในมุมของชาวบ้านที่กลัวมือยิงจะหนีก็ตามมาเหมือนกันแล้วมีเหตุการณ์ประจันหน้ากัน
ก็เลยเนี่ยฮะต่างฝ่ายต่างเข้าใส่กันนิดหนึ่ง พุ่งกันแบบนี้ตำรวจก็เลยต้องมาครับ ค่ะ
ตำรวจมาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ เรื่องใหญ่ถึงขนาดที่ว่าผู้การจังหวัดนะฮะ
ใหญ่สุดในจังหวัดมุกดาหารตำรวจเนี่ยพลตำรวจตรีชัดชัยวงสุนะผู้การจังหวัดมุกดาหารลงพื้นที่ด้วยตัวเองครับ
ไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ชาวบ้านอะใจเย็นๆนะทุกคนแยกย้ายตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวตำรวจจัดการต่อเวลาผ่านไปสามชั่วโมงสุดท้ายมือยิงจึงยอมมอบตัวแต่โดยดีฮะ
ที่เห็นหน้าจอครับคุณผู้ชมด้านขวาในขุนมือยิง มอบตัวเสร็จแล้วพาตัวออกไปโรงพักใกล้ๆแต่ก็กว่าจะพาฝ่าวงล้อมชาวบ้านไปได้ก็ไม่ง่ายนะฮะ
เพราะชาวบ้านก็ล้อมหน้าล้อมหลังอย่างที่เห็นครับในขุนบอกว่ายังไงเขาสารภาพว่าเขายิงจริงแต่ไม่ได้ตั้งใจยิงผู้ตายโดยตรงนะ
ต้นเรื่องมันมาจากว่าเพื่อนในกลุ่มถูกวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ยทำร้ายร่างกาย งานบุญกฐินก็จะมีวัยรุ่นมาร่วมงานด้วยมีทั้งเจ้าถิ่นมีทั้งต่างถิ่นถูกวัยรุ่นเจ้าถิ่นทำร้ายเพื่อน
ปรากฏว่าหยิบปืนลูกโม่จุดสามแปดยิงขึ้นฟ้าสองนัดเพื่อป้องกันไม่อยากให้เหตุบานปลาย
จังหวะนั้นผู้ตายและคนเจ็บพยายามที่จะเข้ามาหาเขาก็เลยยิงใส่เขาบอกแบบนี้นะฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ ค่ะ
ชาวบ้านก็ไปช่วยเก็บกวาดจุดเกิดเหตุ

โต๊ะเก้าอี้ล้มระเนรนาศ
ยังเหลือคราบเลือดผู้ตายที่แห้งติดอยู่บนถนน
เนี่ยฮะคราบยังแห้งอยู่ตรงนี้เลย
หนึ่งในคนเจ็บเล่าให้ฟังครับนายมานพ
ทุกคนกำลังสนุกอยู่กับงานกระถิ่นวัยรุ่นทะเลาะกันเฉยเลย
โดนเข้าไปที่ข้อมือขวาแผลเขาเนี่ยครับคนนี้อายุยี่สิบห้านะ
จู่เสียงปืนดังขึ้นแล้วเขาเห็นว่านายสิทธิศักดิ์ถูกยิง
จะเข้าไปดูกลุ่มคนก่อเหตุหันกระบอกปืนเข้ามาจ่อยิง
แล้วกระสุนเฉียดผ่าเข้าไปโดนแขนของเขา

อยู่ในงานผมไม่รู้ครับแต่อยู่หน้าวัดผมรู้

เหตุการณ์นี้ตายหนึ่งเจ็บอีกสอง
ในขณะที่ญาติครับ
เตรียมนำร่างของผู้ตายในเมืองเนี่ย
ประกอบพิธีทางศาสนา

เนี่ยครับเป็นเจ้าภาพจัดงานทอดกฐินเอากฐินกลับไปบ้านเกิดปรากฏว่าต้องมาตายที่วัดแล้วก็ต้องตั้งศพที่นี่ เป็นคนชอบทำ
เมียของผู้ตายบอกว่าทุกปี คือผู้ตายเนี่ยจะทำบุญทอดกฐินให้กับวัด
แล้ววันนั้นก็ไปร่วมงานจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้น
บอกว่าผัวเธอตั้งใจจะเข้าไปห้ามแต่ก็ถูกยิงจนตาย
ตอนนี้เสียใจมากพูดไม่ออกเลย
น่าสงสารมากนะครับ หัวอกของผู้หญิงที่คุณผู้ชมเห็นด้านซ้ายมือเนี่ย
เธอบอกว่าล่าสุดสูญเสียสามีเมื่อต้นปีลูกชายคนสุดท้องก็มาตายจาก
เพราะถูกยิงเหมือนกัน ปีนี้นี่คือคนที่เธอรักเนี่ยตายไปสองคนเพราะถูกยิงแล้วนะฮะ ค่ะ
แล้วคดีเมื่อตอนต้นปีก็ยังเงียบไม่คืบหน้า
ล่าสุดขาดเสาหลักคือคุณลุงคนนี้ฮะลองฟังครับ
น้องก็เหมือนก็เหมือนโดนลูกหลงเหมือนคุณพ่อเหมือนกัน ค่ะ
แม่ก็พูดไม่ออกเนอะมันหลายอย่างอะหลายหลายมันรับไม่ได้
เยอะไปแล้วมันเร็วเกินไป มีเรื่องมีราวกัน
แกก็จะไปแบบ คล้ายว่าห้ามไปก่อนไป เคลียร์มั่งเรื่องอะไรมั่ง
ตั้งใจว่าอีกปีสองปีจะกลับมาอยู่บ้านแล้ว

ทำงานหนักทั้งชีวิตมาแล้วนะ
อยู่กรุงเทพมาตั้งแต่อายุน้อย

ทุกปีจะเอาบุญกระถิ่นกลับไปบ้านเกิด
อีกปีสองปีจะกลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่มุกดาหาร

ผู้หญิงคนนี้เธอรู้จักกับฝั่งคนก่อเหตุมือยิงคือในขุนด้วย

มาทำร้ายกลุ่มคนก่อเหตุ
ขุนมือยิงพยายามห้ามและช่วยเพื่อน

แต่ไม่มีใครฟังก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้า
จังหวะนั้นเธอวิ่งหนีเอาตัวรอด
แล้วคนตายคุณลุงเมืองนะฮะ
คาดว่าพยายามจะเข้าไปช่วยระงับเหตุ
แต่ด้วยความที่ไปอยู่ต่างถิ่นมานานไง

คนอาจจะไม่คุ้นหน้าก็เลยถูกลุกหลงจนตายครับ

อันนี้คือหนูพูดตามความเป็นกลางเลย
คือหนูก็เป็นคนในหมู่บ้านเหมือนกัน
คือหนูก็เห็นคนในหมู่บ้านของหนูกระทำเขาก่อน

แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเขามีแผลอะไรกันมาก่อนหน้านั้นไหมหนูไม่รู้
แต่ที่รู้คือหนูเห็นในเหตุการณ์คือ

คุณผู้ชมครับญาติของมือยิงบอกว่าป

คุณมิ้วคุณผู้ชมครับชอบไปร่วมงานบุญ

กลุ่มเพื่อนเขาเองก็รวมเงินกันเพื่อทำโรงทานด้วย

แต่ว่าเพื่อนในขุนถูกเจ้าถิ่นทำร้าย
อันนี้ข้อมูลเนี่ยค่อนข้างจะมาในทางนี้นะฮะ
ด้วยความเป็นห่วงและกังวลว่าเพื่อนจะถูกทำร้ายหนักขึ้น

ก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อระงับเหตุแล้วมันก็บานปลาย
ญาติของในขุนยืนยันว่าขุนไม่ใช่คนใจร้อน
แต่ใครอย่ามาหาเรื่องเขาก่อนก็เท่านั้น
ก็คือถ้าร้ายมาก็ร้ายกลับแต่ไม่เคยไปหาเรื่องใครก่อน
ตอนนี้ตัวของในขุนอยู่ที่โรงพักแล้วนะครับ

ฝากขังศาลจังหวัดมุกดาหารแจ้งสี่ข้อหาครับ

พกพาและยิงปืนในที่สาธารณะโดยผิดกฎหมายฮะ

คนที่ไม่รู้เรื่องด้วยเข้าไปห้ามถูกยิงตาย
มีคนไม่รู้เรื่องถูกยิงโดนลูกหลงบาดเจ็บอย่างนี้ค่ะ
คำถามคือแล้วจะพาปืนไปในที่สาธารณะ
ทำไมในงานบุญแบบนี้เนาะ